คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงตอนนี้
ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครกันแล้วนะครับ
เมื่อเดินทางมาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยไปบอก
เรื่องของการให้ข้อมูลเรื่องของการอำนวยความสะดวกว่าจะเดินทางต่อไปอย่างไรนะครับ ติดตามพร้อมกันเลยครับกับคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับรายงานมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ อีก สอง วันนะคะก็จะเข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน
ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
หลายคนจึงเลือกเดินทางเข้ากรุงเทพตั้งแต่วันนี้ค่ะ
เพื่อรีบไปจับจองพื้นที่บริเวณรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
บรรยากาศที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงค่ะ
เริ่มมีประชาชนทั่วทุกสารทิศ
ทยอยนั่งรถไฟจากภูมิลำเนาเพื่อเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
ซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนนะคะที่ตั้งใจไปจับจองที่นั่งรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ก็จะรีบลงรถไฟค่ะเพื่อต่อรถชัตเติ้ลบัสที่มีบริการวิ่งส่งผู้โดยสารฟรี
จากหัวลำโพงไปยังวงเวียนรักษาดินแดง
ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารนอนพักค้างคืน
รอบบริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ
แต่จะมีผู้โดยสารที่นั่งคอยเที่ยวรถในชาญชาลา
นายอานนท์เหลืองบริบูรณ์รักษาการผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเชื่อว่า
วันนี้จะเป็นวันที่ประชาชนเริ่มทยอยเดินทาง
โดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟมากขึ้นค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงค่ำจนถึงช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
คาดว่าจะมีประชาชนหนาแน่นมากที่สุดค่ะ
จึงได้จัดเจ้าหน้าที่จากขสมกกรมการขนส่งทางบก
ตำรวจรถไฟและจิตอาสา
กระจายให้ข้อมูลทั่วทั้งสถานีกว่า สี่ร้อย คน
โดยเฉพาะในจุดเชื่อมต่อการเดินทาง
ก็มีขอบมีกระเป๋ามันก็มีฮะเป็นหิ้วกระเป๋ามาเลยแล้วขึ้นรถไปขึ้นรถ
รถ เมล์บริการนะครับขึ้นไป ด้านกรมการขนส่งทางบกได้จัดเจ้าหน้าที่ตรวจตา

ที่เลือกใช้บริการรถแท็กซี่ในการเดินทางค่ะ
โดยกำชับไม่ให้แท็กซี่โกงค่าโดยสาร
และเร่งระบายรถให้คล่องตัว

ยังไม่พบผู้โดยสารรอรถตกค้างค่ะ
แต่หากเริ่มพบว่าคนตกค้างนะคะ

วิ่งเข้ามารับผู้โดยสารที่หัวลำโพง
การเดินทางด้วยรถไฟนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีค่ะ
สำหรับผู้ที่ไม่อยากจะไปเสี่ยงการจราจร
ในช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้นะคะ

รฟทก็ยังคงมีบริการรถไฟฟรีค่ะ

สามารถเช็ครอบและเส้นทางการเดินทางได้
ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ค่ะ

รายงานจากสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ